ไปดูเหตุการณ์ที่หนองคายกันหน่อยค่ะ
มีคนร้ายบุกยิงกำนันหญิงเสียชีวิตในบ้านพักนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายอยู่ในบ้าน
ซึ่งบ้านเปิดเป็นร้านขายของชำค่ะ
ก่อนที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
ทำเหมือนจะมาซื้อของทำตัวเป็นลูกค้าค่ะ
แล้วก็เดินไปหยิบคงหยิบของมา
เสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะ
เบื้องต้นคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นปมขัดแย้ง
เรื่องเจรจาเปิดเส้นทางสัญจรให้ชาวบ้าน
แล้วก็เงินกระถิ่นวัดที่หายไปค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ตำรวจสพสังคมและกู้ภัยก็เข้าตรวจสอบ
เหตุอาจยกรรมคนถูกยิงเสียชีวิตในหมู่บ้านดงต้องค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
เปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็ใช้เป็นที่ทำการกำนันตำบลผาตั้งด้วย
ในห้องครัวหลังบ้านค่ะพบศพนางกันนิกาวงศิริ
หรือว่ากำนันเตี้ยเจ้าของบ้าน
เธอเป็นกำนันตำบลผาตั้งนะคะ
สภาพนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในห้องครัว
กางเกงขายาวสีดำเสื้อแขนยาวสีม่วง

ด้วยกระสุนปืนเข้าขมับขวาหนึ่งนัด
ใกล้กันมีปลอกกระสุนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่หนึ่งปลอก
แล้วก็มีหัวกระสุนชนิดเดียวกันตกอยู่ด้วยหนึ่งหัวค่ะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เนี่ยค่ะที่เราเอาลูกศรชี้ไว้เนี่ยนี่แหละ

เขาบอกว่าสามีของกำนันเตี้ยกับหลานสาว
แล้วก็คนร้ายรายนี้ขี่ตามเข้ามาเลยนะคะ
เป็นผู้ชายสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
เสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีเขียวขี้ม้า
หมวกกระน็อกเต็มใบสีน้ำเงิน

ก็เมื่อกี้แวะทักทายร้านน้ำแข็งใสที่อยู่เยื้องหนึ่งก่อน
ค่อยขับมาจอดตรงที่เป็นบ้านของผู้ตายที่เป็นร้านขายของชำเนี่ยค่ะ

เดินเข้ามาแล้วก็ทำทีเหมือนจะมาซื้อของ
พอกำนันเตี้ยเดินมาเหมือนจะขายของให้นะคะ
แล้วกำนันเตี้ยก็เดินกลับไปในครัว
จังหวะที่กำนันเตี้ยเดินกลับไปในครัวเนี่ยนะคะ
คนร้ายเนี่ยเดินตามเข้าไป แล้วก็เอาปืนยิงใส่สองนัดเลยนะคะ
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้เดินตามเข้าไปแล้ว อา
เนี่ยค่ะแล้วก็เข้าไปก่อเหตุ
กระสุนเนี่ยฝังในหนึ่งนัดอีกนัดทะลุออกไปนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วคนร้ายก็เดินออกมา
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีไปทางบ้านลาดหอคำ
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ สอบปากคำนายพิเดช
สามีของกำนันเตี้ยนะคะก็บอกว่า คือตอนนั้นน่ะ

เขาพาหลานสาวไปบ้านญาติที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน

สาเหตุน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการตรวจสอบเงินกระถิ่นของวัดในหมู่บ้าน
มันหายไป แปดหมื่นห้าพัน บาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
แล้วก็มีกรณีเรื่องที่ชาวบ้านไปเจรจากับเจ้าของที่ดินรายหนึ่ง
ให้เปิดเส้นทางสัญจรแล้วก็ทางเข้าสวนของชาวบ้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนเป็นเรื่องขัดแย้งกันด้วย ถนนเขามีก่อนแล้วแต่ทีนี้ว่าเจ้าของที่เขา
ชาวบ้านเขาก็มาแจ้งอย่างนี้ครับแล้วก็จะไปคุยกันเรียกไปคุยกันครับ พยายามไกล่เกลี่ยให้มันได้ไปตามรูปแบบเหมือนเดิมแต่ทีนี้เขาไม่ยอมครับ ก็มีเรื่องแล้วก็คุยกันไปถึงสปกถึงผู้ว่าครับผม เคยมีการขู่กันไหม ก็ผมได้ยินเขาพูดเหมือนกันครับว่า คน
ที่เขาเป็นเจ้าของที่นะเขาบอกว่ากำนันรังแก่
แต่เขาว่างั้นเบียดเบียนเขาว่าอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ครับ

เราได้ไปพูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกนรงตันดีนะคะ
เป็นผู้กำกับการสพสังคมก็บอกว่า

ชอบช่วยเหลือชาวบ้านจนเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านผู้ตายทั้งหกตัว
ไม่มีตัวไหนหันภาพไปที่ห้องครัวเลย
ก็เลยไม่สามารถเห็นเหตุการณ์ณตอนนั้นได้จริง
ก็คือจะเห็นได้แค่ภาพที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละ

โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพสังคมกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เบื้องต้นก็เน้นน้ำหนักปมสังหารไปที่ความขัดแย้ง

แต่ก็ยังไม่ได้มีการตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็จับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ